ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรจากต้นตะเคียนทองในวัดใหม่โคกมรุมที่จังหวัดอ่างทองกันหน่อยนะคะ
อย่างที่บอกอ่างทองดูเหมือนผีจะดุเนอ

คือชาวบ้านไปกราบไห้ขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียน
อันนี้เราเห็นกันเป็นชินตาประจำอยู่แล้วนะคะ
แต่อยู่มีผู้หญิงคนนึงอายุยี่สิบหกปีเองค่ะ
อยู่อยู่ก็กรีดร้องออกมาเสียงดังแล้วก็พูดบ่นอะไรไม่รู้อะ
ฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้พูดภาษาอะไร
แล้วก็ลุกขึ้นมาเต้นแบบเหมือนระบำอินเดียภาระตะ

เพลงเนี่ยไม่แน่ใจว่าเปิดอยู่แล้ว หรือพอเธอลุกขึ้นร่ายรำก็มีคนเปิดเพลงให้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ลักษณะก็คือเต้นพริ้วมากเหมือนกันนะคะแล้วก็เธอจะหลับตาตลอดเลยแล้วพอเหมือนเต้นไปถึงจุดนึงเนี่ยเธอก็ทรุดลงไปก็มีคนต้องรีบมาประคองไว้นะคะ ครับ

นางสาวทิพย์สมาพรคุบพงศ์อายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เนี่ยเธอกรีดร้องพูดจาฟังไม่ได้สับแล้วก็ลุกขึ้นมาเต้นอยู่แบบนี้
ค่ะ เขาบอกว่าเป็นเต้นท่าภาระตะ
หลายคนถ้าเคยดูก็จะที่เขาจะทำมือเป็นเหมือนกับว่าเอานิ้วโป้งนิ้วกลางมาจดกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ระบำอินเดียค่ะลักษณะแบบนั้นนะคะหลายคนที่เห็นเธอลุกขึ้นมาเต้นแบบเนี้ย
ตกใจตื่นตะลึงหยิบมือถือมาถ่ายกันใหญ่เลยค่ะ
ทุกคนเชื่อว่าสงสัยผู้หญิงคนนี้ต้องถูกแม่ย่าอุทุมมาตะเคียนทองในวัดเข้าประทับร่างแน่เลย

แล้วก็เครื่องดนตรีมาบันเลงแก้บนให้กับพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองภายในวัดไง
แล้วอยู่เธอก็มีอาการนี้ขึ้นมาเลย
หลังเกิดเหตุนะคะชาวบ้านหลายคนก็
หลังจากที่ช่วยเหลือเธอแล้วด้วยนะที่เธอซุดลงไป
ก็รีบไปส่องหาโชคในขันน้ำมนต์กันเลย
ไปดูตามต้นตะเคียนด้วยว่า งวดนี้ฉันจะเป็นเศรษฐีไหมนะ

ถูกันใหญ่เลยค่ะถูจนขาวแล้วนะคะ
นี่ต่างชาติมาเห็นเขาจะไม่มั่นใจเลยนะว่าต้นไม้ประเทศไทยเนี่ย
มันกินอะไรเข้าไปมันถึงออกมาเป็นเปลือกไม้สีขาวได้

ไปดูชาวบ้านเขานำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้ขอโชคลาภจากพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ใต้ต้นโพโบราณภายในวัดหลวงราชสันธารหรือว่า
วัดหลวงตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาวเพราะว่าเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองนะครับ
วัดนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ

แต่ว่าเจ้าหลวงวงผู้ครองเมืองพยาวกับชาวบ้านร่วมกันบรรณาขึ้นมา
ต้องขึ้นมาทำใหม่มา
นะฮะแล้วปัจจุบันอายุสองร้อยสิบหกปี
แล้วก็ต้นโพโบราณอยู่มาตั้งแต่เริ่มในการก่อสร้างวัดนะคุณ

ชาวบ้านผ่านไปผ่านมาก็แวะมากราบไหว้ขอพรได้
อย่างที่ขอสำเร็จไปหลายคนเหมือนกัน
ครั้งนี้นะจึงนำพศที่สร้างวัดและอายุของวัด
ก็จะไปเสี่ยงโชคสลากินแบ่งรัฐบาลในวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ
ปิดท้ายพาไปกำแพงเพชรกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้ขอพรกับรูปปั้น
พุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับที่บ้านพักค่ะ
อยู่ที่เลขที่สองหนึ่งหนึ่งหมู่สิบตำบลศักดิ์งามอำเภอคลองลานนะคะ
ก็เป็นบ้านญาติพี่น้องของแม่พุ่มพวงแม่พึ่งนี่แหละ
เขามีการสร้างรูปปั้นของพุ่มพวงดวงจันทร์เอาไว้ในสาราทรงไทย
มีการนำหายใส่หมายเลขมาวางให้แฟนเพลงได้เสียงทายกันด้วย
มีแฟนเพลงล้วงหายจับหมายเลขถูกรางวัลมาก็หลายงวดแล้วนะ
ถ้าจำไม่ผิดงวดที่แล้วแม่พึ่งให้เลขเต็มเลยใช่ไหม

นี่ค่ะนายสิทธิชัยจิตหารนายเรศน้องชายของคุณพุ่มพวงในวัยห้าสิบสามปี
ล้วงหายเสียงทายจับหมายเลขให้แฟนเพลงที่มาขอโชคลาภ
หยิบมาสามครั้งครั้งแรกเขาได้เลขศูนย์
ครั้งที่สองเขาก็ได้เลขศูนย์อีก
แล้วครั้งที่สามเนี่ยเขาได้หมายเลขสี่
เนี่ยค่ะเขาก็หยิบขึ้นมาให้เห็นแบบนี้เลย
ซึ่งคนที่เป็นแฟนเพลงคุณพุ่มพวงพูดว่าไงรู้ไหมคุณ
ศูนย์สี่เนี่ย เลขนี้ต้องมาแน่
เพราะว่ามันตรงกับวันเกิดแล้วก็พศเกิดของแม่พึ่ง
แม่พึ่งเกิด สี่ สิงหาคม สองห้าศูนย์
๐๔๐๔เนี่ยเห็นไหม
และปีนี้แม่พึ่งจะอายุครบ ห้าสิบเก้า ปีพอดี
แฟนเพลงก็อะได้แล้วฉันมีเลขในใจแล้ว
เดี๋ยวฉันไปจัดการตามความเชื่อและวิจารณญาณของฉันก็แล้วกัน ครับ
ซึ่งจริงต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับแฟนเพลงที่อยากไปกราบไห้
ขอพรแม่พึ่งจริงไปได้หลายที่นะคะ
มีทั้งที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
มีวัดภาษีย่านเอกมัยที่กรุงเทพ
แล้วก็นี่แหละค่ะที่บ้านญาติของแม่พึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชร